จากเกมโต้กลับของศรีสะเกษและเป็นคริสเตียโนดูอาเต้ชิปบอลข้ามตัวนายทวารเจ้าถิ่นเข้าไปไม่เหลือก่อนสุดท้ายเก็บสามแต้มได้สำเร็จ

ลูกยิงสุดสวยอันดับ สี่ ยกให้กับวิธีการเข้าทำที่ยอดเยี่ยม ในเกมที่สมุทรสาครฟุตซอลคลับ พบกับ พี ที บูเวฟชลบุรี
เป็นจังหวะที่ณัฐพลสุทธิโรจน์เปิด kick in อย่างแม่นให้กับสุภวุฒิเถื่อนกลางมงเปลี่ยนทางเข้าไป
อันดับที่สามไปดูเกมที่กรมทางหลวงเปิดบ้านเอาชนะราชนาวี แปด ประตูต่อศูนย์
โดยเป็นจังหวะขึ้นเกมของเจ้าบ้านก่อนที่เกียรติยศ แชล่มเขต
จะจ่ายบอลแบบถวายพานทองมาให้ลูมันโดยิงเต็มข้อบอลวิ่งพุ่งเป็นจรวดเข้าไปอย่างสวยงาม
อันดับที่สอง
อันดับสองไปดูเกมสุดมันระดับสิบดาว
สุราษฎร์ธานีเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ
โดยประตูสุดสวยเกิดขึ้นจากเกมโต้กลับที่ยอดเยี่ยมของเจ้าบ้าน

แต่งหนึ่งจังหวะก่อนชิปเข้าไปอย่างนิ่มนวล

อันดับหนึ่งประจำสัปดาห์ที่ หก นี้
อยกให้ลูกยิงที่มาจากเทคนิคที่ยอดเยี่ยม
เปิดบ้านไล่เจ้ามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สอง ประตูต่อ สอง

เปิดยาวจากแดนตัวเองให้พรเจริญแรงฤทธิ์
ดึงด้วยซ้ายเข้าขวาซัดเข้าไปอย่างเหนือชั้น
ทั้งหมดนี้คือลูกยิงสุดสวยประจำสัปดาห์ที่
ติดตามลูกยิงขั้นเทพได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป